ดูเรื่องการอกหักของคุณอ๊อฟปองศักดิ์คุณมดดำเนี่ยมีรายละเอียดมากกว่าที่ฉันขอเสนอข่าวก่อน

แจงในไอจีเลยนะคะ ว่ายอมรับว่าอกหัก เลิกกับผู้ชายที่คบมา หก ปี

ปีสิทำใจแล้วออฟบอกว่าเฮิร์ตสองวันพอ
เรื่องแค่นี้ไม่สามารถทำให้ชีวิตพังได้
ล่าสุดอ๊อฟปองศักดิ์เปิดเผยว่าตัวเองนั้นได้โดนเท
แปลว่าโดนทิ้งเหรอ เทย่าโรเจอร์ เทย่าเลย
กับผู้ชายที่คบมาหกปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้สึกน้อยอะไรแอบมีทำใจไว้บ้างช่วงที่ห่างหายกันไป

ทางนั้นอยากเป็นเพื่อนกันอยู่เราก็โอเคเป็นได้
แต่ความสนิทใจคงไม่มีเหมือนเดิมนี่นี่
หากถามว่าทำใจนานไหมออฟตอบว่าเรื่องแค่นี้เบามากไม่
ไม่สามารถทำให้ชีวิตพังได้เฮ้ยแค่สองวันพอ

ส่วนสาเหตุที่เลือกคนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองแน่นอน

เชื่อว่าสักวันหนึ่งคงได้เจอคนที่ดีพอ

อันนี้ยังดีหนักกว่านี้นางก็เจอมาแล้วไง

โอ้ตายแล้วแหวนเพชรวันดีคืนดีซื้อแหวนเพชรให้นะ
จนนางก็ปลื้มปริ่มกับชีวิตผู้ชายซื้อแหวนเพชรให้

วันนี้คือแต่ตอนนั้นให้ผู้ชายช่วยเหลือเขาไปเยอะแล้ว
ก็นึกว่าผู้ชายรัก เอยเตย หอมนึกออก้ ไหม ตัวเองก็ช่วยเหลือเขาโอย

อ๋อพี่ อ๋อ รักเอยเตยหอมในระหว่างนั้นก็เอาแหวนเพชรมามามาเรารัก
ดูเป็นกลิ่นแบบว่าเบาๆบางๆ เขาว่าเตย

ไปต้มนานๆก็จาง โอ้ตายแล้ว โอ้เรียนรู้ ผู้ชายซื้อแหวนเพชรอุ้ยปลาปลื้มชีวิตนางปลาปลื้มชีวิตนาง happy

แต่ก็เงินช่วยผู้ชายไปแล้วจะเป็นล้านล้านอะ

ถึงเวลาปุ๊บบ้านลำบาก

คือจริงเขาเป็นคนชอบช่วยคนอื่นถูกไหมคะพี่อ๊อฟ
เขาก็ช่วยเหลือไง เวลารักอะไรแบบนี้ก็แต่ ก็ผู้ชายอะ

ของฉันน่ะ โอ้ยมันจะตบหนูให้
ถ้าสมมุติคนเราชอบอะหรือลองให้อาจารย์กล้องของฉันเนี่ย

ไม่ก็ต้องรอให้ เป็นแฟน คุณอุบลตอนแห้งเนี่ยเราให้อุบลตอน แฟนก็ต้องให้สิ ตอนนั้นน่ะหนูตกใจมากหนูชอบพี่ออฟมากอุ้ยเดี๋ยวมันดูจาก เอ เอฟ มันเป็นร้องเป็นนัก
ร้องเพลงอู้ชอบมากเอ๊ะอีกบางวันหนึ่งไปทำข่าวไปหลังเวทีเอ๊ะใครใส่ส้นสูงอยู่หลังเวที เขาหล่อนะตอน เอ เอฟ เขาหล่อเขาเป็นคนหน้าคม ตอนเต้นไปอู้ใส่ส้นสูงเต้นเป๊ะเชียวชีวิตมันนะนะผ่านมาถึงจุดนี้ได้

มันนอนอยู่เฉยเป็นปีนะชีวิตคนเราเว
ลามันพลิกมันพลิกเลยนางเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
ตั้งหลายรอบแล้วนะเพราะว่านางแบบว่าเป็นไม่สบายพี่แล้วนางก็รู้สึกว่า

ตุที่ทำให้บ้านจน เพราะว่าที่บ้านจะต้องเอาเงินมารักษานางหมดเลย
นางก็อยากจะไปกระโดดตึก ผ่านมาตรงนี้ชีวิตคือกำไรทำความดี ทำความดีไว้อะ แม่